ความเชื่อดั้งเดิมของชาวล้านนาในการเหน็บดอกไม้ที่มวยผมนั้นเชื่อว่าเป็นการบูชาขวัญบนกระหม่อมให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง
และเมื่อก้มหัวกราบก็เป็นการบูชาพระพุทธเจ้า

ซึ่งเจ้านายหรือผู้มีฐานะ
ประดับมวยผมด้วยปิ่นดอกไม้ไหว
ที่มีลักษณะเหมือนกับดอกไม้
และเรียกอากับกิริยาการปักปิ่น
ซึ่งเป็นการแต่งตัวว่ายอง
ซึ่งได้ประดิษฐ์ของใช้ให้มีคุณค่ามากขึ้น
ด้วยการทำเป็นดอกไม้แผ่นทอง
ชาวล้านนาบางคนจึงเรียกว่าดอกไม้คำ
หรือสุวรรณบุภาที่หมายถึงดอกไม้ทอง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน